คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยว่ามีน้ำตาแน่นอนน้ำตาแตกแน่นอน
เพราะว่าพี่หม่ำไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณที่น่าจะน้ำตาแตก

พี่หม่ำค่ะเขาเตรียมยกมรดกแล้ว
เอ้าแล้วคนที่จังหวัดเชียงรายอะไรยังไง
ไปติดตามกันดีกว่าค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
ไปดูความชุนละมุนและวุ่นวายสไตล์บ้านหม่ำ
ที่เกิดเหตุแบ่งสมบัติกันขึ้น
อยู่ดีพ่อใหญ่หม่ำก็นอนความหายใจโรยริน
คนที่บ้านก็ตกกระใจ
รีบเลยค่ะรีบมาดูใจด้วยความห่วงใย
ห่วงพี่หม่ำมาเหรอ เปล่า

เซ็นก่อนนะว่าใครได้รับไม่ได้รับ

ที่เชียงรายชื่อน้องแม็ก

พงสุดแล้วเปล่า

เลย เลยเลย เก็บไว้ก่อน
มากกว่าสิบล้าน โอ้ยเตรียมเตรียมกันมาใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมเรื่องจริง เป็นชุดเลย
แม่ ทำงานกันเป็นทีมเล่นใหญ่คิดว่าละครเวที
กอดน้องปลาทูอุ้ยน่าเอ็นดูนะคะ

เพิ่งรู้ว่าลูกที่เชียงรายชื่อน้องแม็กซ์
อุ๊บฉันนี่ตาโตเลย
อย่าเพิ่งเซ็นยกมรดกนะคะ เดี๋ยวได้นอนนอกบ้าน
ทุกคนคือรักแหละค่ะ
อะหยอกหยอกหยอกโอ้โห
อยู่บ้านนี้รวยความสุข
เรื่องเงินใครจะสนใจจริงไหมคะพี่มด Pardon?